ในที่สุดแล้วความพยายามในการกู้ร่างของน้องมาวิน
ก็สามารถกู้ร่างสำเร็จนะคุณ ใช่ค่ะ
ยี่สิบหก วันนะที่น้องเนี่ยจมหายไปในน้ำใต้เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
ท้ายที่สุดเมื่อวานสามารถที่จะนำร่างน้องขึ้นมาได้แล้วนะครับ
วินาทีในการกู้ร่างขึ้นมาหน่อยนะฮะ
ดับไฟดีครับเรือไฟสั่งดับไฟก่อน ได้อยู่นะ

ได้ได้ได้ได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกง

ค่อยๆค่อยๆนะอย่าแรง ตอนนี้ความสูงหกสิบแปด หกสิบแปดขึ้นมาหกสิบแปดแล้วใครจะมาอยู่ข้างหลัง
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเสียงช่วงวินาที
ที่เจ้าหน้าที่พยายามกู้ร่างของน้องมาวินเนี่ย
ขึ้นมาจากน้ำในเขื่อนศรีนครินนะครับก็ตอนที่พูดกัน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
วินาทีที่กู้ภัยใช้โดรนเกี่ยวเสื้อผ้าน้องมาวินได้สำเร็จนะครับค่อยๆดึงร่างขึ้นมาจากใต้น้ำในระดับความลึก เจ็ดสิบ เมตรพร้อมกับประสานทีมนักประดาน้ำดำลงไปที่ความลึกประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับเพื่อนำร่างขึ้นสู่ผิวน้ำได้สำเร็จภารกิจเสร็จสิ้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามนาทีเมื่อคืนนี้นะครับท่ามกลางเสียงปรบมือดีใจ
ของทีมกู้ภัยที่ภารกิจเกือบเดือนเนี่ยลุล่วงไปด้วยดีนะครับและทุกๆคนที่ไปติดตามการปฏิบัติการกู้ร่างของน้องมาวินขึ้นมาจากใต้เขื่อนเมื่อวานนี้ก็ส่งเสียงในการดีใจนะครับ

ของเจ้าหน้าที่ที่สเก็ตว่าร่างของน้องตอนจมน้ำเป็นยังไง
เพราะว่าภาพจริงไม่สามารถที่จะเผยแพร่ได้นะครับ
โดยปฏิบัติการการกู้ร่างน้องมาวิน

เจ้าหน้าที่ ใช้โซน่าสแกนนะครับได้ตรวจพบร่างของน้อง
และชี้ชัดชัดเจนแล้วว่าเป็นร่างของน้องมาวินจริง

โดยสภาพร่างสวมเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น
สภาพยังไม่เน่าเปื่อยนักนะครับ
แล้วก็มีคำตอบจากคุณหมอพรทิพย์แล้วนะ
ทำไมร่างของน้องถึงไม่เน่าเปื่อยมากนะครับ
เพราะว่าอยู่ภายใต้น้ำมันไม่มีออกซิเจน
ที่ทำให้เกิดแบคทีเรียนะครับ

ที่สำรวจพบร่างของน้องมาวินเปิดเผยพิกัดจุดพบร่างมาวิน
บอกว่าพบน้องนอนอยู่ซอกของภูเขาใต้น้ำ
และมีก้อนหินบังตัวน้องอยู่
การค้นหาค่อนข้างยาก
การที่จะวางแผนนำร่างของน้องขึ้นมา
แม้ว่าจะรู้แล้วล่ะว่าเป็นร่างของน้องจริง
ก็ค่อนข้างยากนะครับ มันจะเป็นหินอยู่ข้างตัวน้อง มันจะเป็นหินสูงกว่าน้องนิดนึง มันหาค่อนข้างยากครับเพราะว่า
ตรงที่น้องอยู่เนี่ยมันจะเป็นภูเขาใต้น้ำลงมาก็คือมันจะเป็นเกาะกลางน้ำใช่ไหมแล้วมันจะมีมันจะมีตีนเขาสลบลงมาครับแล้วก็ระดับหน้าดินตรงนั้นมันจะเป็นเขาหินสลับกันเป็นเป็น
แอ่งตรงที่น้องอยู่มันก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นแอ่งนะครับนิดหนึ่งครับผม
นี่แหละครับก็ทราบแล้วว่าน้องติดอยู่ตรงนั้น
ชัดเจนว่าเป็นร่างของน้องมาวินนะครับ
แต่นี่ปฏิบัติการมันต้องมีขั้นมีตอนนะคุณนะ
การนำโดรนไปดึงร่างของน้องไม่ให้ไหลไปไหนอีกนะครับ
และหลังจากนั้นจะต้องกู้ขึ้นมาทำยังไง
เมื่อวานมีการขอเจ้าที่เจ้าทางนะคุณนะ
ไปไหว้สักการะหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์บนสรรเขื่อนศรีนครินนะครับ
ใช้ดอกบัวสีชมพูทูบสามดอก
เพื่อขอขมาขอพรขอให้เปิดทาง
ทำภารกิจในการกู้ร่างได้สำเร็จนะครับ
แล้วก็ต้องรอถึงช่วงเย็นสักประมาณหกโมงเย็น
เพราะก่อนหน้านั้นต้องชาร์จแบตเตอรี่

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอตอนหกโมงเย็นเนี่ยนะคะก็ต้องเริ่มปฏิบัติการค่ะ

ต่อให้จะเจ็ดสิบกว่าเมตรเนี่ยคือใช้โดรนประมาณห้านาที
โดนสามารถดิ่งไปจนถึงร่างของน้องที่จมอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องบังคับค่อยบังคับ
อันนี้ต้องใช้สมาธิและความเชี่ยวชาญมากเลยนะ
เอาตัวตะขอเนี่ยเกี่ยวที่เสื้อกับเกี่ยวที่กางเกงของน้องมาวิน ครับ
แล้วดึงขึ้นมาตอนแรกยังคิดไว้อยู่เลย
ถ้าเกิดว่าเกี่ยวขึ้นมาแล้วมันเกิดหลุด
หรือร่างน้องหลุดออกจากกันจะต้องทำยังไงต่อ
ใช่นะครับก็เมื่อกี้อย่างที่เราได้ยินเสียงคลิปนะฮะ
เสียงในคลิปเสียงพูดกันของเจ้าหน้าที่
บอกว่าเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วค่อยดึงค่อยดึง

เทียบเท่ากับตึกสูง ยี่สิบสาม ชั้นนะครับ
ในช่วงที่เราได้ยินเสียงว่าเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
ค่อยดึงค่อยดึงกลัวหลุดนะฮะ
เพราะว่าจะต้องดึงร่างของน้องขึ้นมานะครับ
โรนใต้น้ำจริงสามารถรับน้ำหนักได้แปดสิบกิโลกรัม
ก็ถือว่าดึงร่างของน้องขึ้นมาไม่ยากนักนะครับ

ก็ดำน้ำลงไปอยู่ที่ความลึกสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร
ก็หลังจากโดนปฏิบัติภารกิจเสร็จใช่ไหม
มาจากเจ็ดสิบเมตรขึ้นมาถึงระดับความลึกสักประมาณสี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่ที่ลงไปดำน้ำเนี่ย
ก็สามารถที่จะนำร่างขึ้นมาต่อได้จนกระทั่งถึงผิวน้ำ
แล้วก็นำร่างขึ้นมาบนฝั่งเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ

คือไม่ให้สื่อมวลชนในการถ่ายภาพร่างของน้องเลย
ทีนี้ครอบครัวของน้องมาวินนะคุณนะ
ก็ไปรับร่างของน้องตั้งแต่ที่สรรเขื่อนศรีนครินนี่แหละครับ
เอารูปภาพเอาทูบเอาเทียน
อันเชิญน้องมาวินไปอันเชิญวิญญาณของน้องมาวินนะครับ
และทีนี้ก็ต้องนำศพของน้องมาวิน

ก่อนถึงจะส่งให้ส่งร่างให้กับครอบครัวบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยแม่เก๋นางสาวเกษราเฟื่องฟูนะครับ
แม่ของน้องมาวินได้โพสต์อะไรน้องมาวินเนธเดชา

นำร่างของน้องมาวินคืนสู่แม่เก๋ได้
รวมถึงแชร์โพสต์ของผู้ใหญ่เบียร์พิทักษ์ชีพ
ที่ช่วยเหลือค้นหาร่างของน้องมาวิน
ตั้งแต่วันแรกที่น้องจมน้ำนะ
คือในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะฮะ
จนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้รวม ยี่สิบเจ็ด วัน
ซึ่งวันสุดท้ายภารกิจในการนำร่างขึ้นมา
สำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์นะครับ
ผู้ใหญ่เบียร์เองก่อนหน้านั้นก็มีการโพสต์เรื่อยนะคุณนะ

ว่าการกู้ร่างน้องมาวินเป็นยังไง
เมื่อคืนก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าภารกิจจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาวินคิดถึงแม่มั้งเลยขึ้นมา
ขอบคุณทุกหน่วยงานพวกเราทำได้นะครับ

ความพยายามตลอด ยี่สิบเจ็ด วันที่ผ่านมาไม่สูญเปล่านะครับ
แล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้คุณแม่ของน้องมาวิน

แล้วก็ผลชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านั้นก็มีตำนานกล่าวขาน
เกี่ยวกับเรื่องของเขื่อนศรีนครินเยอะนะครับ
เป็นพื้นที่ที่มีเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ
แล้วก็อีกอย่างเป็นพื้นที่ที่มีคนจมหายภายในใต้น้ำจำนวนมากเหมือนกัน

เป็นเก้าร่างที่ไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้
ญาติบางคนบอกว่าญาติของเขาหายลงไปอยู่ใต้เขื่อนศรีนคริน
ตั้งแต่ปีห้าเก้าคุณคิดดูหกปีแล้ว
จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่สามารถเอาร่างขึ้นมาได้นะครับ
แต่สำหรับร่างของน้องมาวินที่เอาร่างขึ้นมาได้เนี่ย

ใช่ก็เลยถือว่าเป็นความสำเร็จที่ร่วมมือกันทั้งหมดเลยนะ
ภาครัฐเองภาคเอกชนเองเจ้าหน้าที่เป็นร้อยนาย
เพราะว่าเขาบอกว่าไม่งั้นจะเป็นความทุกข์ทรมานของครอบครัวจริง
ในการที่ไม่สามารถนำร่างขึ้นมาได้นะครับ
วิญญาณน้องจะอยู่อย่างไรแต่ตอนนี้สามารถนำขึ้นมาได้แล้วนะครับ
วันนี้ก็ต้องติดตามนะเรื่องของการชนะสูตร
การส่งมอบร่างของน้องมาวินให้ครอบครัว